สาวนะใครก็มีเครื่องประดงเครื่องประดับ
แบบว่าเพชรพลอยหรือเป็นเงิน

เขาบอกว่ากำลังเป็นที่นิยมมาก
อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ นี่ ขัดให้มันเงาอะไรที่มันหมอง อาชีพอะไรคะ
ขัดให้เงาได้นี่แควกแควกแควกอย่างนี้เลย นี่ทำเหมือนซักผ้าเลยเหรอคะ นี่คืออาชีพล้างเครื่องประดับเงินครับ

ทั้งฟอกทั้งขัดนำมาล้างให้หมด
แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการเคลือบ

กระตุ้นให้เงินมันทำไม

โอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก

สาวเขามีเครื่องประดงเครื่องประดับไง
นี่ใครจะใส่ชุดไทยพื้นเมืองนี่นะ
เครื่องประดับเงินเนี่ยเป็นของจำเป็นเลย

เขาบอกว่าตระเวนขนเข้าของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่าง

แล้วก็วิ่งไปตามหมู่บ้านที่มีพี่น้องชาวเขาเผ่ามงค์
ที่เขามีพวกเครื่องประดับพวกนี้

อาจจะต้องมาใส่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อะไรแบบนี้ เป็นไปได้เป็นไปได้

เพราะบางทีพี่น้องชาวมงค์เนี่ยเขาไม่ได้มีเวลาลงมาเนอะ

นี่เขามีเครื่องนะที่มันเป็นเครื่องที่เอาไว้แบบกระตุ้นให้ให้ตัวแบบเครื่องเงินเนี่ยมันมันมันแวววับ อารมณ์เหมือนเคลือบใหม่อีกรอบอะ แล้วเขาให้บริการตรงไหนแถวพื้นที่อำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอวังเจ้าและอำเภอเมืองตากอ๋อเหรอ คะโอ้

พี่เขาบอกว่าจะมีพี่น้องในพื้นที่มาใช้บริการนะนำเครื่องประดับเงินทั้งต่าง
สร้อยคอเข็มขัดกำไรมาทำการล้างทำความสะอาด
มากันเยอะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าประจำทั้งนั้นเคยเห็นหน้าค่าตากันนะครับ
มีทั้งคนไทยชาวเขาเผ่ามงค์คนไทยทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ

เขาบอกว่าเริ่มต้นที่สามสิบบาทพวกต่างหูถูกนะสามสิบบาทเอง
ชิ้นเล็กหน่อยแต่สามสิบบาทก็ถือว่าราคาย่อมเยาว์
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพวกกำไรข้อมือก็สักประมาณห้าสิบ

แต่ถ้าเป็นชุดใหญ่อย่างนี้นะสร้อยคอเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่ะ

ถึงสองร้อยห้าสิบบาท ก็คุ้มอยู่นะเขาบอกว่าบางคนเนี่ย อุ้ยคุ้มแหละ
ก็พอมาเจอพี่แกด้วยก็ไปหาซื้อเครื่องประดับมาเพิ่มเติมด้วยนะ
คุณวิโรธแล้วก็ภรรยาที่ให้บริการเนี่ยที่เขาขับรถตะเวนไปยังที่ต่าง
เขาบอกว่าราคาเนี่ยเป็นมิตรอยู่แล้วเพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยอย่างที่บอก

หลักสิบไปจนถึงหลักร้อยบางทีถ้ามันย้ายใหญ่ เยอะจริง
หลักพันบ้างก็มีแต่แต่ก็ไม่ได้ว่าเยอะอะไร ขนาดนั้นนะนะไม่ได้

ถือว่าเป็นอาชีพที่ดูแล้วเนี่ยบางคนก็ไม่ทราบจริงนะ

เห็นไหมมาตากเอาไว้แล้วก็ตากซักผ้าเลย
ซักผ้ามาขัดเงินนี้โอ้เราก็ไม่เคยเห็น

เอาจริงนะถ้าคนที่ใส่เครื่องประดับแบบนี้มันต้องทำความสะอาด

ถ้าหากว่าเราไม่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยอาจจะทำให้พังก็ได้
เพราะฉะนั้นอุดหนุนเขาคนที่เขาเชี่ยวชาญก็น่าจะดีกว่า
นะคะ จริง อ่อนแรงไปเยอะ